เราพูดถึงเรื่องของพี่บินบรรลือฤทธิ์กับทีมงานในการช่วยเหลือประชาชนกันหน่อยนะครับ
ค่ะ ยอดบริจาคของพี่บินเนี่ยนะคะ คือเมื่อเช้าเนี่ยตอนแปดโมงครึ่งนี่ สองร้อยสามสิบเอ็ด ล้าน
ยอดเพิ่มขึ้นเร็วค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าล่าสุดเนี่ยสองร้อยสี่สิบห้าล้านบาทแล้ว
แล้ววันนี้พี่บินก็ไปเบิกเงินสดจากธนาคารอีก ห้า ล้านบาท
จะไปแจกอีกประมาณพันกว่าครัวเรือนนะคะ
เรื่องของระบบการบริหารจัดการเงินพี่บินบอกว่าไว้ใจผมร้อย
ใช่ ทีมของผมเดี๋ยวจะดูแลแล้วเขามีขั้นตอนออกมานะ ใช่ค่ะ มีขั้นตอนเดี๋ยวเราอธิบายว่าจะต้องทำยังไงนะคะเผื่อพี่น้องที่ประสบภัยอยู่
รอรับเงินบริจาคจะได้รู้ว่าตัวเองจะต้องเตรียมเอกสารอะไรยังไงบ้าง
คือวันนี้ค่ะยอดบริจาคเงินช่วยเหลือน้ำท่วมอย่างที่บอกค่ะ สองร้อยสี่สิบห้า ล้านบาท
พี่บินเนี่ยเมื่อเช้าได้ไปเบิกเงินสด ห้า ล้านบาทจากธนาคารกสิกรไทย
ก็ลงพื้นที่จะไปแจกให้กับผู้ประสบภัยครอบครัวละ ห้าพัน บาท
ก็น่าจะช่วยเหลือได้มากกว่า หนึ่งพัน ครอบครัวนะคะ
เมื่อวานนี้เนี่ยพี่บินเขาแจกไปแล้วประมาณเจ็ดล้านกว่าบาท ในจำนวนเจ็ดร้อยกว่าครัวเรือนนะคะ ครับ
ซึ่งพี่บินก็ให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐทีวีค่ะถึงแนวทางการมอบเงินช่วยเหลือ
เพราะว่าจะต้องกันกรองจะต้องเช็คให้แน่นอนว่าคนนี้อยู่หมู่บ้านนี้จริง
อยู่ตำบลนี้จริงมีบัตรประชาชนมีสำเนาทะเบียนบ้านจริง
คือตรวจสอบก่อนนะคะว่ามีสำเนาทะเบียนบ้าน
หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะมีทีมงานเป็นทีมร่วมกตัญญูเนี่ยเอาบัตรคิวแจก ใช่ฮะ
แล้วคนที่ได้บัตรคิวบัตรร่วมกระตันยูมาเนี่ยจะต้องมีบัตรประชาชน
รวมถึงสำเนาทะเบียนบ้านเพื่อเป็นการยืนยันแล้วจะมีเจ้าหน้าที่มูลนิธิค่ะ
เป็นคนเอาเงินไปมอบให้ครอบครัวละ ห้าพัน บาท
วันนี้พี่บินจะไปแจกประมาณ สามถึงสี่ จุด รวมๆแล้วประมาณ หนึ่งพัน ครอบครัวนะคะ
แล้วก็เงินบริจาคของพี่น้องประชาชนเนี่ยก็ยังทยอยโอนมาเข้าบัญชีพี่บินได้อีกเรื่อย
เพราะพี่บินเขาบอกว่าตอนแรกเงินติดบัญชีผมอยู่ล้านสอง
ทีแรกผมก็จะช่วยล้านหนึ่งแต่ไปมาเงินทั้งหมดของผมเนี่ยให้ช่วยเหลือน้ำท่วมไปหมดเลยครับ
แล้วตอนนี้ค่ะคือถ้าเกิดว่าแจกเงินไปแล้ว ไม่ได้แจกหมดรอบเดียวนะ
หลังจากน้ำลดมาเนี่ยยังมีข้าวของเครื่องใช้พวกอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างของชาวบ้าน

พี่บินบอกว่าเดี๋ยวจะเอาเงินตรงนี้ไปซื้อพวกหม้อหุงข้าว
ไปซื้อพัดลมให้กับชาวบ้านด้วย

แล้วก็พี่บินก็บอกว่าก็จะนำไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ประสบ
อีกอย่างแน่นอนด้วยนะครับ อ่าเราก็ขึ้นบัญชีพี่บินไว้ให้เลยนะอันนี้เป็นบัญชีกระแสรายวันแล้วนะ นะครับก็ของธนาคารกสิกรไทยเพราะว่าบัญชีออมทรัพย์ของพี่บินเนี่ยก็เต็มเอียดแล้วนะมีปัญหาแล้ว ตอนนี้ ใช่ค่ะ อืมใช่ค่ะ
ถ้าบริจาคก็อันนี้บัญชีที่ถูกต้องนะครับ
คุณผู้ชมแคปหน้าจอเลยนะต้องเป็นบัญชีนี้
แล้วก็เน้นย้ำตอนที่คุณผู้ชมจะกดโอนเงินเนี่ย
ดูชื่อบัญชีปลายทางนิดนึงมันจะต้องขึ้นว่าบินบรรลือฤทธิ์

เพราะว่าที่ผ่านมามีมิจฉาชีพอาศัยจังหวะช่วงนี้ค่ะ
เอารูปพี่บินมาแล้วก็เป็นข้อความของพี่บิน
แต่ว่าเลขที่บัญชีเป็นเลขที่บัญชีอื่น
ของสองธนาคารคือออมสินกับไทยพาณิชย์
ออมสินตอนนี้ธนาคารเขาจัดการเรียบร้อยแล้ว
ก็ปิดบัญชีนั้นไปแล้วนะครับไม่ให้มีการทำธุรกรรมแล้ว
ส่วนของไทยพาณิชย์ก็มีการตรวจสอบอยู่นะฮะ
คือช่วงสายที่ผ่านมาเนี่ยพี่บินเขาก็ไปที่สพวารินชำราบนะ
ลงบันทึกประจำวันแจ้งความเลย
กรณีคนที่มาแอบอ้างเปิดบัญชีปลอม
เพื่อรับเงินบริจาคช่วยน้ำท่วม
อย่างที่บอกของออมสินนะคะกับอีกหนึ่งบัญชี
ก็คือกสิกรไทย ทีนี้ ทีนี้พี่บินเองเนี่ยก็จะต้องเปลี่ยนบัญชีใหม่ครับ
ข้อมูลเบื้องต้นจากที่ตำรวจบอกเนี่ยตำรวจบอกว่ารู้แล้ว
คนที่มาแอบเปิดบัญชีปลอมพื้นที่อยู่ที่ลบบุรี
ก็เลยมีการส่งชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปตามตัวมาสอบสวนแล้ว
ส่วนทางมูลนิธิก็มีข้อมูลเบื้องต้นแล้วเหมือนกันนะคะ
เพราะว่ามูลนิธิรู้ตัวคนที่ก่อเหตุแล้ว
คุยกันเบื้องต้นผู้ต้องสงสัยคนนั้นน่ะ
เขาก็ปฏิเสธว่าตัวเขาไม่ได้ทำแต่พี่สาวเป็นคนทำ
ดังนั้นจะต้องรอผลการสอบสวนของตำรวจอีกนะคะ
เพราะว่ามันจะต้องมีขั้นตอนในการตรวจสอบ
แล้วก็บัญชีปลอมที่ถูกทำขึ้นเนี่ยก็มันมีการอายัดไปเรียบร้อยแล้วด้วย
นอกจากนี้ค่ะพี่บินก็เปิดเผยถึงเรื่องของศูนย์รับบริจาค
ช่วยเหลือน้ำท่วมของรัฐบาล ครับ
มีประชาสัมพันธ์ของรัฐบาลเนี่ยนะติดต่อมาหาพี่บิน
บอกว่าพี่บินเดี๋ยววันนี้มารับโทรศัพท์กับนายกไหม
แต่พี่บินปฏิเสธไปบอกว่าผมติดภารกิจช่วยพี่น้องอยู่ที่อุบล
เอาอย่างนี้ละกันเดี๋ยวผมให้คุณไทยเอกพันธ์
เดี๋ยวเขาจะต้องกลับไปถ่ายละครที่กรุงเทพอยู่แล้ว
เดี๋ยวให้ไปร่วมรับโทรศัพท์กับท่าน นายกแทนเออ อืม ครับ พี่บินเขายืนยันเกี่ยวกับเรื่องของ เอ๊ะ ข้ามหน้าข้ามตารัฐบาลหรือเปล่า พี่บินยืนยันว่ายังไงฮะ คือบอกว่าผมไม่ได้มีเจตนาข้ามหน้าข้ามตาท่านนายก ไม่ได้มีเจตนาจะไปกระทบอะไรนะแค่ผมรู้สึกว่าผมต้องช่วยครับ

ตอนที่เอาพวกข้าวสารให้ชาวบ้านชาวบ้านยกมือไหว้
แต่พอเอาเงินให้ชาวบ้านชาวบ้านเขาแทบกราบเลยค่ะ
ดังนั้นพี่บินเขาก็บอกนะบอกว่าที่นายก
เงินคนจน หนึ่งพัน บาทที่บอกให้ไปช้อปปิ้งให้เศรษฐกิจดี
ผมเห็นด้วยนะแต่ถ้าเกิดว่านายกส่งเงิน หนึ่งพัน บาท

ผมไม่มีอะไรจริงผมชื่นชมท่านนายกนะ

ผมก็ยังสนับสนุนท่านนายกตู่ลุงตู่อยู่นะนะฮะ

คุณเอกพันธ์จะไปร่วมในรายการที่จะถ่ายทอดสดในช่องเก้านะครับ